แต่ช่วงนี้ใครที่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นผู้โชคดีตามมาเลย
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ในวันนี้ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
และนี่คือเสียงจากพี่น้องชาวไทยที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต
แม่จะเอาเงินหนึ่งล้านบาทมาค้าขายแล้วก็เอาไปทำบุญ
พี่จะเอาไปไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกค่ะ
และคาราบาลแดงก็พร้อมแล้วที่จะส่งมอบโอกาสให้พี่น้องชาวไทย
ได้ต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
กับรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งมาลุ้นโชคต่อเลย
อย่ารอช้าเพราะผู้โชคดีร้านแรกอาจเป็นคุณ

ร้อนแบบนี้เนี่ยนะจะบอกนะว่ามันน้อยเกินไป
ทำไมอะ มันยังมีอะไรที่ร้อนแรงกว่านี้

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

เพราะว่าใกล้แล้วค่ะที่จะได้ลุ้นล้านแรก
พฤษภาคมนี้แล้วมันร้อนมันร้อนจริงๆ

ช่างเป็นกิจกรรมที่ร้อนแรงเพราะว่าเราแจกมอเตอร์ไซค์แรงๆ
สีแดง ร้อยคันเลยครับ แบบนี้
สุดยอดจริงเลย แจกรับหน้าร้อน
ค่ะหน้าร้อนจริงนะเอาจริงนะถ้าเกิดว่ามีใครขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้มารับนะ
จากหน้าร้อนเนี่ยมันจะกลายเป็นหน้าร้อน
โอ้โหคุณกี้ท่าทองสาว รอผู้มารับ
นะ ถ้าผู้ขี่มอเตอร์ไซคันนี้มาก็ยอมนะจ๊ะยอมไปด้วยอยู่นะจ๊ะไม่ได้หรอ จ้า
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะเราจะแจกแบบนี้นะทุกวันร้อยคันเลยนะคะ
แต่ยังแอบแอบกระซิบบอกก่อนว่าจะมีโชคใหญ่เอาไว้ให้ตั้งตัวกันด้วย
เออส่วนใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์วันนี้ไปลุ้นกันเลย อ้าวถ้าพร้อมแล้วนะจ๊ะกอยเลย กอยอีกไปไหมจ๊ะ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก อีก เอาอีก สู้ๆจ้า สู้มัน อีกหน่อย เยอะ ๆทำเลย

นั่นก็คือคุณเสมียนสายบุตร

กับผู้โชคดีด้วยเนี่ยคุณเป็นหนึ่งในล้านจริงเลยนะคะ
จริงครับและยังได้ลุ้นกันต่อนะครับ
กับมอเตอร์ไซค์ที่เขาแจกเนี่ยตั้งร้อยคันนะครับ
รวมไปถึงรางวัลใหญ่ลุ้นล้านตั้งสามล้านเลยนะ ครับ โอ้โหอีกตั้งสามครั้งนะคะและไม่แน่ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณถ้าอย่างนั้นไปดูกติกากันเลยค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตาม
ที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ง่ายมากกติกาของเราท่องให้ขึ้นใจเขียนบีบส่งนะคะ
ถ้าเป็นฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
ที่สำคัญนะต้องเขียนด้วยลายมือ
เขียนให้ชัดเจนนะคะเพียงแค่นี้ทำให้ถูกกติกาแล้วก็ส่งมาเลย
ส่งมานะฮะที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้าน ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับและร้านค้าที่ร่วมรายการครับ
หรือส่งได้ทางตู้ปนสองบางปะกง
ฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ ครับ
ใช่ แล้วค่ะ ส่ง กันมาเยอะๆ ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มากเดี๋ยว ใช่แล้วค่ะ
ลุ้นกันต่อว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้กลับไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย